มาดูกันต่อนะคะกับหนุ่มคนนี้นะคะคุณแอมพีรวัตรคุณผู้ชมนะคะ
วันนี้ผมได้รู้ความจริงบางอย่างจากปากผู้ใหญ่ที่เคารพรักว่า
เขาเป็นคนมอบโอกาสที่ดีให้กับผมให้ได้เป็นพิธีกร
แต่มีบางคนแอบฉกฉวยโอกาสนี้และทำเป็นตีเนียนว่าเป็นคนหางานนี้มาให้
คือหางานมาให้ไม่เท่าไหร่หักเปอร์เซ็นต์ไปด้วยเออนะคะ
ซึ่งเอาเงินไปทั้งหมดนะคะทั้งที่ไม่ได้หาเงินให้ผมเลย

ซึ่งตอนท้ายนะคะหนุ่มแอมก็บอกย้ำด้วยนะคะว่า
มันบาปมันมีจริงนะพี่ติดจรวดเลยนะครับเชื่อผมเถอะนะคะ
แถมแอมยังบอกด้วยนะคะว่าเตือนนะคะเพื่อนระวังให้ดี
เห็นแล้วก็สงสารเพื่อนบางคนที่ยังมาเจอเรื่องแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ
เราพูดดีจริงนะคะเราพูดดีแต่จริงครับแต่เขาก็พูดดีแต่ปลอมหมดเลย
นี่นะคะแคปชั่นแบบนี้ค่ะโดยมีเพื่อนๆนักแสดงเนี่ยเข้ามาส่งหัวใจนะคะ
คือเนียนเหมือนฟิลเป็นโมเดลลิ่งอะไรอย่างนี้
ใช่นะคะก็บันเทิงไทยรัฐสอบถามคุณแอมมาแล้วนะคะ
เจ้าตัวตอบสั้นว่าหลังจากโพสต์ไปนะคะคนก่อเรื่องก็รู้ตัวแล้ว
ก็เป็นคนประมาณว่าขายงานนี่แหละแต่ไม่น่าเชื่อว่าจะทำแบบนี้ไง
แอมแอมบอกนะคะยืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ
แค่อยากให้เขาหยุดพฤติกรรมหลอกลวงแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจนะคะและที่โพสต์ก็ไม่ได้ต้องการสร้างกระแสใดค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ยุ่งถ่ายละครสามเรื่องค่ะส่วนงานขับรถส่งของที่นางทำตอนโควิดอะ
บอกว่าจริงไม่ทิ้งนะยังทำอยู่แต่ว่าช่วงนี้ละครแน่นจริงค่ะ
ก็เลยถ่ายละครไปก่อนค่ะ ใช่ค่ะเรื่องบาปบุญก็ส่วนบาปบุญ
แต่ว่าเรื่องโกงเนี่ยก็ต้องโดนลงโทษทางกฎหมายได้นะถ้าทำหนักนะคุณนะ